กลุ่ม เอ ทีมไทยรองแชมป์เก่านะครับนำโดยชัชชุออนโมกศรีและพิมพิชยากกรำนะครับ
สองผู้เล่นทีมชาติชุดใหญ่ ก็เจอกับฮ่องกงและแมตช์นี้สาวไทยครับ
เด็ดกว่าจากบอลหัวเสาครับฮ่องกงมีปัญหาของบอลแรกนะครับ
ก็เป็นทีมไทยเอาชนะไปได้นะครับ สามเซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด
ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า สิบเก้า ประเดิมคว้าชัยนัดแรกไปได้
นัดต่อไปนะครับทีมไทยจะพบกับมาเกาะอาทิตย์ที่ สิบสี่
พฤษภาคมนะครับก็คือวันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีช่อง